จากการที่โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพผู้ป่วยคนนึงนอนอยู่ในเตียงนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข็นออกมาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
คนก็ซูมดูจริงไม่ต้องซูมก็เห็นอะ
เอ้า นั่นมันคุณทักษิณนี่ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรยัง ไงอะ อืม ครับ ดู ไกลๆก็ คุ้นเนาะ ต่อให้ใส่แมสก็ยังจำได้อะ
แล้วคนเต็มไปหมดเลยเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ
เขาบอกเป็นการเคลื่อนย้ายนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดในการควบคุมของราชธรรมที่ตอนนี้รักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
คนถามกันเยอะเขาเป็นอะไรอะ เขาเกิดอะไรขึ้นอะเขาจะไปไหนหรอ อืม
นี่ใช่ทักษิณจริงหรือเปล่า คำถามเยอะอยู่นะ ครับ
เอ้าคุณสหการเพชรนรินนะคะอธิบดีกรมราชธรรมออกมาให้สัมภาษณ์
ตอบทุกคำถามที่ทุกคนถามอยู่แล้วนะคะ
อันดับแรกออกเป็นคุณทักษิณจริงๆครับ ภาพนี้เป็นภาพจริง
เป็นภาพคุณทักษิณจริงจริงคือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
รายงานมาว่าเช้า สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานเนี้ย
สิบโมงเมื่อวานนี้นะคะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนำตัวนายทักษิณ
ก็เสร็จสิ้นตอน สิบเอ็ด โมงใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง
ซึ่งการนำตัวออกมาครั้งนี้เป็นไปตามระบบการรักษาผู้ป่วยของแพทย์
ส่วนรายละเอียดของการเจ็บป่วยเนี่ยหมอไม่ได้บอก
ตามหลักการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยและจัญญาบันแพทย์ก็บอกไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าทางญาติจะรับทราบกระบวนการรักษาทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คนก็เลยถามว่าจะว่าไปคุณทักษิณก็นอนโรงพยาบาลนานแล้วเนาะ
มันครบกำหนดหรือยังเขาต้องนอนถึงเมื่อไหร่ยังไง
ทางอธิบดีกรมราชธรรมก็บอกนะคะว่าก็ระยะเวลาในการรักษาเนี่ย
คุณหมอที่กำลังทำการรักษาเขายังไม่ได้บอกมา ไม่ได้แจ้งราชทัณฑ์มาว่าจะขยายระยะเวลาในการพักรักษาตัวของคุณทักษิณไปถึงเมื่อไหร่
แต่ถ้าสมมุติว่าครบ หกสิบ วันเมื่อไหร่ก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี้ย
มันจะครบ หกสิบ วัน ถ้าครบ หกสิบ วันแล้ว
ทีมแพทย์ที่ทำการรักษาต้องส่งความเห็นวินิจฉัยต่อผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพื่อขอความเห็นชอบไปยังปลัดกระทรวงยุติธรรมในการขยายระยะเวลา ครับ
และถ้าเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันต้องนำเสนอขึ้นไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เราไปถามหมอชลนาน คุณหมอชลนานเห็นภาพหรือยังอ่า ครับ
มีความคิดเห็นอะไรจะแสดงเกี่ยวกับภาพนี้ไหม
หมอชนนั่นบอกว่า อ๋อผมยังไม่เห็นภาพนะ
แต่คิดว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะปฏิบัติตามกฎหมายนั่นแหละ ต่อสู้ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาซึ่งขณะ ไม่ได้ดูเรื่องนี้ครับ ไม่ได้ดูเรื่องนี้รัฐบาล รัฐบาล รัฐบาล
หมายถึงคณะรัฐมนตรีและก็ฝ่ายปฏิบัติที่เขาดำเนินงานอยู่นะครับ แต่ละส่วนก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเขาก็ทำตามบทบัญญัติของกฎหมายไป หมอชลน่านศรีแก้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็คงทำตามหน้าที่ที่ต้องทำ
ตามระเบียบตามการรักษาแหละ
เอาลืมกันหรือยังตกลงคุณทักษิณเขาป่วยเป็นอะไรบ้าง

ผมก็จำได้เลาๆนะ รู้แต่ว่าคือ อันนี้

แล้วก็หลังจากนั้นช่วงกลางดึกก็ต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีเลย

ความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ

แล้วก็กระดูกสันหลังเสื่อม
ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

ใครที่มีผู้เท่าผู้แก่อยู่ในบ้านเนาะ

เอ้าถามนายกบ้างดีกว่าคุณเศรษฐา

คือตกลงมันยังไงมันมันได้ไหม

คุณเศรษฐาก็บอกว่าโอ้นี่ผมกำลังจะลงพื้นที่ไปพิศนุโลกพอดีเลย
ก็เห็นภาพแล้วล่ะกรมราชธรรมก็ยืนยันแล้วนี่

ให้ความเป็นธรรมกับผู้ป่วยและนักโทษทุกคนแหละ

เขาก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมอะไรกับทุกฝ่าย วันนี้

แล้วก็ทางทางกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าเป็นภาพจริงนะครับ
ตามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ให้การ เสนอข่าวไปเนี่ย
ผมก็ ยืนยันครับว่าทางว่าทางกรมราชทัณฑ์ ให้ให้ก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ป่วยแล้วก็ ผู้นักโทษทุกคน นะครับ
ไม่มีการทำอะไรที่ที่มันนอกเหนือไปนะครับ